คุณผู้ชมจับจ้องดูคลิปที่ผมจะนำเสนอสองคลิปนี้ให้ดีนะครับ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของผีสางนางไม้หรือเปล่า
ไปดูกันเลยนะฮะคลิปแรกคลิปนี้ครับ
มันบ่เคยได้ดอก
โอ้ มันชนนั่นน่ะ เราไม่ได้ชนมาเลย โอ้ยมันรถคันนั้นน่ะมันไปชน
คลิปนี้ยังไม่เกี่ยวกับผีมากเท่าไหร่นักนะครับ
แต่ว่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่ฉิวเฉียดเรื่องของชีวิตเหลือเกินนะครับ
ร้องเสียงหลงเลยนะฮะสำหรับผู้หญิงที่อยู่บนรถ
ที่ขับตามรถจักรยานยนต์มานะครับ
เพราะดีที่นี่แหละฮะรถของเธอคุมรถไว้ได้
หลบรถจักรยานยนต์ที่คนขี่กำลังกลิ้งอยู่บนถนนได้อย่างทันเวลาครับ
แต่สิ่งที่เจ้าของคลิปแปลกใจคือ

ไม่เห็นรถสีขาวที่จอดอยู่ข้างทางหรืออย่างไร
หรือเพราะขี่รถพุ่งตรงไปชนโดยไม่หักหลบเลย
ก้มมองโทรศัพท์หรือบางอย่าง

ก็เลยมองไม่เห็นรถที่จอดอยู่ข้างหน้า
แล้วก็ไม่มองทางข้างหน้าเลยนะครับนี่ฮะ
ฉิวเฉียดไหมคุณเนาะนิดเดียวนะครับ
เอาล่ะส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกี่ยวกับผีหรือเปล่า

เดี๋ยวจังหวะนี้ขับรถไปเรื่อยค่ะคุณผู้ชม

ใช่ครับแล้วก็มาชี้อย่างนี้นะฮะ

ช่วงกลางดึกช่วงเกือบตีสองแล้วคุณ

บนถนนหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินนะครับ

เจ้าของคลิปขับรถมาไม่เร็วนัก

มืดตื้อเลยครับต้องสะดุ้งสุดตัว

ไปกระทบส่องเข้ากับชายสูงอายุ

ยืนกางแขนโบกรถชี้นู่นชี้นี่

ลักษณะปรีเข้ามาเหมือนคนเมา

เจ้าของคลิปตกใจครับเบียงรถหลบหนี

แต่ตอนแรกที่ตกใจยิ่งกว่าผีหรือเปล่าเนี่ย

ไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นคนเมา

ถ้าจะขอความช่วยเหลือก็น่าจะโบกรถจักรยานยนต์
ซึ่งมันน่าจะปลอดภัยกว่าการมายืนดักกลางถนน
เพื่อโบกรถเก๋งแบบเสี่ยงอันตรายแบบนี้นะครับ